ต่อกันที่น่ารักบ้านนี้เลยดีกว่านะ
สายฟ้ากับพายุหลายคนบ่นคิดถึงกันแล้วค่ะ
ล่าสุดมีกิจกรรมใหม่ลงไปเลยค่ะกลางทุ่งนาไปทำอะไรดีจ๊ะ
เล่นว่าวเป็นอีกกิจกรรมวิถีไทยบ้านสุดเลยจ้ะ
เมื่อน้องสายฟ้าน้องพายุลงทุ่งนาเล่นว่าวงานนี้
ไม่ได้ไปแบบเล็กปูเสือไปปิ๊กนิกกันเลยนะจ๊ะ
พี่สายพี่พานี่นะคะสนุกมากกิจกรรมใหม่เขายังไม่เคยเล่นกัน
เปลี่ยนโลเคชั่นอัลดอร์ด้วยนะคะไม่ได้อยู่แค่บ้านยายหนิง
และแม่ชมเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ให้เครดิตของผู้กำกับภาพคือใครคะ
ป้าเจี๊ยบเดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องกันหน่อยนะคะ
ชอบไหม ย่อบินมาน่า
รักมากเลยนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมเนาะช่วงนี้นะคะ
ก็พาไปเล่นเนี่ยซึมซับบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะคะ ใช่ค่ะ